ปราศจากสารเคมีอันตราย

มากดู มวยถูกคู่สมกับเป็นรายการแฉจริงเพราะแฉกันจริง

รายการเละสิไม่ใช่รายการแฉ

ปรากฏเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่

เสร็จแล้วผู้หญิงอะเขาก็ไม่ยอมออกเม

เมื่อวานในรายการ เออ สิบสี่ถามว่าฉันก็เลยถามว่า ใช่สิบสี่คนแรกคนแรก คนแรก คนแรกเหรอ
กัญชัยเธอเสียตัวตอนมัธยมหรือปฐมไงนึกออกป่ะ
ไม่ใช่กับคนนี้อันนั้นหลังจากนั้นไป

ย้อนกลับไปสามสิบกว่าปีที่แล้ว
ผู้หญิงเวลาเขาจีบกับผู้ชายหรืออะไรอย่างนี้

ผู้หญิง เย็บผ้าเช็ดหน้าให้

หนุ่มกับผู้หญิงสวยผู้หญิงอยู่ในซอยบ้านเดียวกัน
เหมือนแฟนฉันน่ะเหมือนแฟนฉันเลยเหมือนหนังเรื่องแฟนอะ

หนุ่มเป็นคนเลิกหนุ่มเป็นคนเดินจากเข้าไป

ฉันก็คิดว่าเฮ้ยหนุ่มกัญชัยจะต้องเจ้าชู้
หนุ่มจะต้องเลวเพราะนั่นคือสัญลักษณ์ของหนุ่ม

จะต้องเจ้าชู้จะต้องเทย่าจะต้องไปจับได้เป็นผู้หญิง

ถึงเวลาที่เธอจะต้องเล่าในรายการแล้วทำไมเธอถึงเลิกกับแฟนดูความฉัน

คุณต้องเล่าแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวรสเอ๊ะฉันก็เคยสงสัยหนุ่ม
ดำก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าราชวัฒน์
ฉันก็เอ๊ะทำไมหนุ่มเชียร์เชียร์
ที่นางชอบพูดให้เราฟัง ชงมาเป็นสิบสิบปีว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดต้องเป็นราชวัฒน์ ชงมาตลอด
ไม่ก็คือเหตุการณ์นะคือแบบมันก็เป็นแฟนกัน
เออ เออ puppy love ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในซอยเดียวกันเขาก็เรียนที่หนึ่งเราเรียนที่หนึ่ง
แล้วก็เจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าซอยก็เจอเขาก็ ก็ชอบแบบเขาสวยมากน่ารักมากแบบ
สวยที่สุดในซอยอะเออแบบ สวยที่สุดในใจผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะอืม
แล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาก็บอกเขาจะปักชื่อมาให้ใส่ผ้าเช็ดหน้า

เสร็จผมก็ไปนั่งรอที่ป้ายรถเมย์ที่ตลาดราชวัฒน์ที่ตรงราชวัฒน์
ป้ายรถเมย์ตรงราชวัฒน์แล้วก็เขาเนี่ยก็มาเดินข้ามสะพานมา
เดิมสะพานเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายก็จะเจอป้ายรถเมย์อยู่อย่างนี้
ผมก็นั่งอยู่อย่างนี้เขาก็เลี้ยซ้ายปุ๊บเราก็หันมาเห็น

เราก็ลุกขึ้นมาก็เดินยิ้มไปอะไรอย่างนี้
เดินเดินมาแล้วอยู่ดีแบบเหมือนเหมือนเหมือนช็อตซิตคอมอะ
เขาปุ๊บแล้วเขาล้มปั้งไปข้างหน้าเลย

อะกล้องกลับมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ก็เดินมาอย่างนี้คนละ

ทำไมไม่ไม่พยุงอะไรเขาขึ้นมาก่อนเหรอ?

ใจพี่นี่มันเฮี่ยมมาก จริง

ไม่แล้วไงแล้วเมื่อวานพี่เจอเขาแล้วเกิดอะไรขึ้น

จากนั้นเนี่ยก็ไม่กล้ากินก๋วเตี๋ยวไก่ร้านเขาอีกเลย

แต่ว่าตอนหลังก็แบบก็ไปเจอแล้วก็มีการแบบก็ไปกิน

หลังจากนั้นคือแบบพี่มีแฟนคนไหน
เจอผู้หญิงคนไหนคบคนไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ

ใช่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัฒน์จะพาแฟนนางทุกคนจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัฒน์ร้านนั้น
ฉันก็ถามแล้วผู้หญิงเจ้าของก๋วยเตี๋ยวไก่รัชวัฒน์น่ะ
แต่งงานจนถึงวันนี้เขาก็ยังไม่แต่งงานนะ

นางสวยนางห้าสิบกว่านางยังสวยอยู่เลย สวยเลยอะสวยเลย

คือหน้าเหมือนนางเอกหนังสมัยก่อนชื่อผุสรัตดารา

ต้องเปิดกูเกิลถามกูเกิลแป๊บนึงแล้วล่ะ

แต่พี่ชื่นชมบอกว่าสวยทุกวันนี้ก็ยังสวยอยู่
ขอร้องเขาแบบมาออกรายการเขาไม่มาเม

เจอเวลาตื้อแล้วแบบคนก็พูดถึงเรื่องนี้กันแบบ

เออน่าเอาไปทำละครนะเพราะมันชั่วดี

อันนี้อย่าว่าผมนะมันเป็นตอนเด็ก

พอกลับมาคิดแล้วก็สงสารเขาว่าไม่น่าทำแบบนั้นเลย
วันนี้เขายังไม่แต่งงานเลยเธอ เออ ก็คงจะมีบ้างแหละ แล้วเขามีแฟนไหมอะ ก็มี puppy love ปะ ไม่มีอะ มีไหม
พี่ทัศน์ตะกัวทุ่งไม่ใช่เหรอ จริงหรือเปล่า ไม่ไม่ป๊อปแล้วมั้งใคร

ถ้าสมมุติเราจะนับกันจริงเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง

ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะได้ทำงานต่อหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้สารรัฐธรรมนูลเนี่ย
ถือว่าใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยเร็วที่สุดนะฮะยี่สิบนาที
ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้ที่มีสิทธิ์พักอาศัยในบ้านพักรับรองของกองทัพบกนะครับ
เพราะว่าเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วก็ใช้น้ำไฟฟรีเช่นเดียวกับคนอื่น
ซึ่งถือว่าไม่สิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีและไม่ได้กระทำการที่ขัดจริยธรรมร้ายแรง
เนื่องจากไม่ได้มีการเรียกรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมติศาลครั้งนี้เก้าต่อศูนย์
คือบอกว่านายกไปต่อได้นายกไม่ได้ผิดบางคนก็เลยมีการไปถามว่าอ้าวแล้วบ้านพิศนุโลกล่ะ
เพราะว่าถ้าสมมุติเรารู้กันมาอย่างคุณชวนหลีกภัยเนี่ยเขาอยู่บ้านพิศนุโลกเลยถูกต้องไหมฮะ
มีนายกบางคนที่เข้าบ้านพิศนุโลกสองวันแล้วต้องออกเลยเพราะเจอผีดุ บางคนเจอผีผีดุก็เยอะเหมือนกัน
ปรากฏว่าเขาถามว่าเอ้าทำไมนายกมาอยู่บ้านพิศนุโลก วันนี้เขาก็มีคำตอบมาว่าบ้านพิศนุโลกกำลังซ่อมแซมอยู่
กำลังซ่อมแซมอยู่กำลังปรับภูมิทัศน์กำลังซ่อมแซมเพราะว่าเราต้องยอมรับภาพบ้านพิษณุโลกก็อายุอานามพอสมควรแล้ว

ก็หลายหลายคนบอกว่าบางคนก็รู้กันอยู่แล้วล่ะว่าเออนายกจะเป็นกันเป็น
นายกต่อแล้วก็มตินี้ขาดลอยนะฮะเก้าต่อศูนย์เป็นมติเอกฉันคณะเอกฉันเลยจริง
ในขณะเดียวกันวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจับตามอง
ตอนแรกทางกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราช
จะไปชุมนุมกันที่หน้าศาลถูกต้องไหมฮะ

มาชุมนุมกันที่ห้าแยกลาดพร้าว
ซึ่งเป็นสถานที่ที่กลุ่มราศดรนัดชุมนุมกันเย็นนี้อย่างต่อเนื่อง
จากการสังเกตการณ์ว่าตอนนี้นะฮะมีทุกเพศทุกวัย

ก็เริ่มทยอยกันมาตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
จนกระทั่งสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย
การชุมนุมของคณะราษฎรเนี่ยก็เริ่มมีคนมามากมาย
จะเห็นแล้ววันนี้สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที
ก็เริ่มมือมวลชนเริ่มเข้ามากันแล้วทยอยเข้ามา
ไมค์ร่วงนะครับระหว่างคุณติดไมค์ไปไปอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะฮะ
โรงเรียนนี้ก็ปิดกันหลายแห่งนะฮะ
ผวาเคสหญิงพยาวเที่ยวเทศกาลดนตรีด้วยคุณผู้ชมครับ

ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะว่าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม
แล้วก็โรงเรียนเทิงวิทยาคมที่เชียงรายเนี่ยนะฮะ
ประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราว หนึ่งถึงสอง วันนะครับ

หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับมาท่องเที่ยวเทศกาลดนตรีในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยมีนักเรียนครูแล้วก็บุคลากรของโรงเรียนเนี่ยนะฮะไปเที่ยวงานในวันดังกล่าวด้วย
ขณะเดียวกันครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในท่าขี้เหล็กรัฐฉานนะฮะของเมียนมา
ก็มีแนวโน้มนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทีเดียวครับ
ทั้งนี้นะฮะตามแนวชายแดนเมียนมานั้นเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังนะครับ
ผู้ที่จะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยก็ต้องถูกสังเกตการณ์กันอย่างดีนะฮะ
และในวันเดียวกันนะครับก็พบว่ามีคนไทยที่แจ้งความจำนงนะครับว่าต้องการกลับประเทศเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดคน
ส่วนใหญ่แล้วเป็นหญิงสาวนะครับอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ปี แล้วก็มีผู้ที่มีอายุนะฮะสามสิบสอง จำนวนอีกหนึ่งคนอ๋อมีอายุสามสิบสองอีกหนึ่งคน
อย่างไรก็ตามนะครับก็พบว่ามีผู้พยายามลักลอบเข้ามานะครับตามช่องทางผิดกฎหมายที่ริมน้ำเป็นริมน้ำสาย
แล้วก็เป็นคนต่างด้าวอีกหนึ่งคน
โดยจับกลุ่มตัวไว้ก่อนนะฮะแล้วก็จะมีการผลักดันกลับไปที่ฝั่ง
แล้วก็ยังมีหมู่บ้านผาหมีเป็นชายอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะในแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผอ.กองการ โรคติดต่อทั่วไปเนี่ย
กรมควบคุมโรคเนี่ยท่านก็บอกว่า ความคืบหน้าของทีมสอบสวนโรคปรากฏว่า
พบผู้สัมผัสแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องหกรายนะฮะซึ่งสองรายเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่
ส่วนอีกสี่รายอยู่ที่พยาวพิจิตรราชบุรีแล้วก็กรุงเทพ
ทั้งหมดทำงานที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาแล้วก็ลักลอบเข้ามาในไทยโดยช่องทาง ธรรมชาติ ทางธรรมชาติใช่
ตอนนี้มันมีมาถึงกรุงเทพศิลปินหลายคนตอนนี้ก็ต้องหยุดนะฮะ
อย่างที่เขาบอกว่าเช่น เขาไปหาหมอที่ไหนโรงพยาบาลแถวอะไรนะ
แถวบางนา บางนาบางนา ทำไมศิลปินทำไมนะ
ศิลปินวันนี้ที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่เชียงรายเพราะตอนนี้มันจะมีเทศกาลดนตรงดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยต้องหยุดหยุดหมายถึงกักตัวตัวเองแล้วก็ดูอาการสิบสี่วัน
แม้กระทั่งคนในบาร์โฮสอะ

ในบาร์โฮสกัญชาวันนี้ฉันศึกษาหมดเลย
คนที่ คนที่ก็ติดเข้าไปเที่ยวที่คิวใช่ไหม
แม้กระทั่งเอาจริงป่ะ คนแขกที่ไปใช้บริการในช่วงอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ไม่ใช่คืนนั้นวันเดียวนะคุณควรจะเป็นแบบว่า ล็อกตัวซะหน่อยไหม
วันเรารู้ว่าวันนี้ทางเชียงใหม่เองก็ออกมาพูดว่าใครติดให้แสน นึง เอกชนมารวมตัวกันแล้วก็ใครตายให้ล้านหนึ่ง ให้แสนหนึ่ง
แล้วก็จะมีศิลปินคนอื่นอีกก็คือโดนเลื่อนคิวงานออกไปหมดแบบตอนนี้คือหยุดการรับงานเขาก็กักตัว
คือน่ากลัวมากแต่จริงแล้วเนี่ยอันนี้คือต้องต้องตำหนิเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าข้ามฝั่งไปแล้วก็ไปทำงานที่นู่น
แล้วก็กลับเข้ามาก็ หนีกลับเข้ามา แล้วถึงเวลาเนี่ยก็ กลับมาแล้ว หนีกลับ เข้ามาแล้วเอาโรคติดเข้ามาเนี่ย คือ มันเห็นแก่ตัวเกินไปคือจริงๆเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องกักตัวสิบสี่วันก่อน อืม อืม ใช่
คืออย่างน้อยต้องมีแบบเขาเรียกอะไรความรับผิดชอบบ้างไงไม่ใช่แบบถึงเวลาเสร็จปุ๊บคุณไปแล้วกลับมาโดยที่
คุณพระดำ คุณพระดำฮะ เออเออคุณครับ ฉันกำลังดูข่าวไทม์ไลน์ให้เธออยู่ ดูสิ ฉันดูไทม์ไลน์ให้เธอจะเล่าไทม์ไลน์ให้เธอฟังอยู่ ไทม์ไลน์อะต้องคนจะต้องฟังนะ นี่นะฮะขอสักนิดนึงแต่เอ๊ะมันปิดยัง จริงๆไทม์ไลน์เยอะ อะไทม์ไลน์อะคุณดูไป
ไงก่อนดีกว่านี่ไงหมอหมอนี่ ไอโฟน แม็กโปรใหม่เปล่าเนี่ย ยังค่ะยังใช้ไม่เป็นแล้วคุณเขารู้หมดเลยว่าคุณไปเปิดจากที่ไหน ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องเอาจริงๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาต้องย้อน เอายังไงเอาจริงๆ
กระทั่งยี่สิบแปดนี่นะฮะยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติ
ที่แม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็หกโมงนะครับหกโมงเช้ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งมารับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ทราบชื่อเนาะนั่งซ้อนกันสามคนอันนี้แหละนั่งซ้อนกันสามคน
ปรากฏว่าวันนั้นน่ะยี่สิบแปดพฤศจิกายนเริ่มมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูกฮะก็เข้าไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สายพร้อมเพื่อน
แต่ก็แค่นอนแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เรียกแกรปคาร์ไปส่งที่สนามบินเชียงราย
หลังจากนั้น ถูกต้องบ่ายโมงสี่สิบเดินทางโดยเครื่องบินโดยสารไปสนามบินดอนเดินทางโดยเครื่องบินโดยสารเนี่ยไปสนามบินกลับมาถึง
ดอนเมืองอันนี้คือเข้ากรุงเทพแล้วนะฮะ ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะไปลงที่ดอนเมือง ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดคือ นกแอร์ นะฮะเป็นนกแอร์ นกแอร์ฮะ นกแอร์ ใช่ไหมนกแอร์
นกแอร์ครับปรากฏว่า ผู้ป่วยเนี่ยมาถึงดอนเมืองปุ๊บก็นั่งแท็กซี่จากดอนเมืองเนี่ยไปคอนโดย่านอุดมศุขประมาณห้าโมงเย็น
แต่ในขณะนั้นโอเคแหละในสนามบินของเราเนี่ยค่อนข้างจะบังคับให้ใส่หน้ากาก ถูกต้องไหม เขาก็บอกเขาสวมหน้ากากเนี่ย ครับ
อนามัยแต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมเขาสวมไว้ใต้คาง นั่งแท็กซี่เขาสวมไว้ใต้คาง แล้วก็เพื่อนเขาเนี่ย ถูกต้องเดินทางต่อไปยังจังหวัดพิษณุโลก ตอนนั้นตอนนั่งนั่งแท็กซี่ ที่กลับมาด้วยกัน นั่งเครื่องต่อ
คนหนึ่งกลับไปพิศนุโลกอีกคนนึงอยู่ที่กรุงเทพ
ต้องแต่คนที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยติดโควิด แต่คนที่กลับไปที่พิจิตรเนี่ยโดยนั่งนั่งเครื่องบินไปลงพิษณุโลกเนี่ยอันเนี้ยติดโควิด ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อ่า ปรากฏว่าเขาไปคลินิกแถวอุดมศุกร์ฮะ
หมอบอกเฮ้ยอาการเริ่มแบบว่าขอแนะนำให้ไปตรวจเถอะ
ไปโรงพยาบาลเถอะ ตอนแรกไปคลินิกก่อนฮะ
เขาก็นั่งรถยนต์ส่วนตัวไปกับแฟนเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแฟนมีสิทธิ์แล้ว แฟนมีสิทธิ์แล้ว ถูกถูกต้องไหม
เขาก็นั่งรถเนี่ยไปกับแฟนเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนย่านบางนา
ผลตรวจพบว่าเป็นโควิด นี่แหละ
วันนี้แม่ไปนอนที่โรงพยาบาลแถวบางนาเสร็จก็คุยกันหมอม้าไอ้นี่หรือเปล่า
ปรากฏเข้าไปโรงพยาบาลนึงแล้วก็แอบถามเขาเป็นโรงพยาบาลเอกชนนั่นแหละ
อยู่ที่บางนาบอกว่าคุณหมอคะพอดีคุณหมออยู่ตรงนั้นพอดี
เขาคุยกันไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณหมอไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมคะ

แต่ในขณะเดียวกันอันนี้คืออีกหนึ่งกรณีอันนี้มาจากท่าขี้เหล็ก
แต่เราอย่าลืมว่ามันทั้งเชียงรายและเชียงใหม่
วันนี้ที่เชียงใหม่ที่สาธารณสุขเชียงใหม่
เขาก็นำหนุ่มบาร์โฮสนะฮะแล้วก็ผู้สัมผัสเนี่ย
แล้วก็สาวยี่สิบเก้าเนี่ยติดโควิดสิบเก้าเนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหมดวันนี้เก้าสิบคน
คนเนี่ยเอามาตรวจหาเชื้อเป็นครั้งที่สองแล้วครับ ค่ะ

เนื่องจากว่าในบาร์โฮสมันมีคนเยอะพี่หนุ่ม

สารแน่นะ ไม่ได้ไปที่หรอกเพราะที่เนี่ยเขานี่คุณแม่ต้อง

ว่าตอนนี้เขาก็ต้องเดินสุ่มเสี่ยงว่า

เพราะอย่าลืมว่าบาร์โฮสนั้นมีคนอยู่เยอะนะ

ครอบครัวอีกครอบครัวอีกไปแฟนอีกแล้วยังไม่รวมแขกอีก
โอ้โหเอาง่ายณตอนเนี้ย

ธันวาผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาเข้าตรวจเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อโควิดเนี่ย
ในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงที่มีประมาณเก้าสิบคนเป็นครั้งที่สองแล้ว

พบว่าผู้หญิงคนอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ

แล้วก็ตอนนี้ก็ได้กลุ่มผู้สัมผัสใหม่
รวมไปถึงวันนี้เขาจะต้องไปแยกถึงพนักงานบาร์โฮส
พนักงานร้านค้าร้านอาหาร

เกือบทั้งหมดตอนนี้จะต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้าน

มันกระทบกับหลายฝ่ายมากจริงนะ

คือจะพูดว่าไงดีมันขาดจิตสำนึกเหรอ

เอาง่ายตอนนี้คนที่มีความเสี่ยงสูงที่จังหวัดเชียงใหม่

ที่คำว่าความเสี่ยงต่ำคือรอบนอกเนี่ย

แล้วก็มีผู้สัมผัสอื่นที่คาดว่ามันอาจ

อากาศตอนนี้มันเย็นด้วยที่เชียงใหม่อากาศเย็นเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนที่สัมผัสอื่นอีกประมาณเจ็ดสิบสองคนนะ
ทั้งหมดควรจะตรวจหาเชื้อโควิด

แต่วันนี้๑๓๒คนผลออกมาเป็นลบอยู่
นะก็ภาวนาให้ไม่มีเพิ่มขึ้น
อย่างผู้ชายคนที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่ติดโควิด
ที่กลับไปเขาขายก๋วยเตี๋ยว

แล้ววันนี้ดูภาพในข่าวนะคะคุณผู้ชม
คือตลาดที่เขาขายของคือร้าง
เพราะเขาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว

พอคนรู้ว่าที่นั่นขายปุ๊บก็ไม่มีใครไปตลาด
ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นที่ขายของในตลาด
ก็คือปิดระนาวเพราะไม่มีใครไปเลย

ไปเที่ยว ไปเที่ยว ดูสิ
บางคนไปทำงานฝั่งนู้นบางคนไปเที่ยว
เสร็จแล้วก็ลักลอบกลับเข้ามาโดยที่ไม่กักตัวเองสิบสี่วัน
หนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติแล้วไปเอาโรคกลับเข้ามา
เสร็จปุ๊บก็เนี่ยมาทางนู้นทางนี้ทางนั้น
แล้วดูดิคือพ่อค้าแม่ขายเนี่ยธรรมดาเขาก็ลำบากยากแค้นแสนเข็นอยู่แล้ว
ไม่แบบขายก็จะไม่ได้อยู่แล้ววันนี้ต้องหยุดขายอีก
กำลังจะดีขึ้นก็เพราะว่าพวกคุณทำแบบนี้
แล้วที่ถ้าสมมุติมันมีการหลบหนีเข้ามาทางธรรมชาติ ก็ใช่

ก่อนหน้านี้ผมกับคุณพระดำคุยกันในนี้
ตอนนี้ว่าที่เมียนมาเขาปลีแล้วเขาปลีเข้ามาแล้ว
จำได้ใช่ไหมก็เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายก็เป็นจริงด้วย
จริงตอนนี้เขาอยากให้ช่วยกันนะเขาบอกว่าผู้ประกอบการ
หรือว่าแบบคนที่จะไปรับแบบชาวต่างชาติเข้ามาทำงาน

แม้กระทั่งคนบ้านฉันบ้านฉันมีแรงงานต่างด้าว
ฉันก็ห้ามกลับนะกลับแล้วอย่ากลับมาอีกนะ
บางคนหนีเข้ามาแล้วก็ไปอยู่กับแฟน
เลยนะ ตอนนี้มันเหมือนใครมันค่อยแตกออกมาเพราะว่า ใช่
ประมาณว่ามีคนที่รักรอบเข้ามามันเยอะไงคะ

เขาบอกว่าไอ้ตัวเมืองหลวงตัวย่างกุ้งจริงไม่ค่อย
แต่ปรากฏว่ามันจะอยู่ตามตะเข็บอย่างนี้แหละ
เพราะว่ามันมาจากปากีสถานมันมาจากอินเดีย
มันไล่ลงมาประเทศของเขาติดหมดถูกต้องไหม
มันมาปุ๊บคราวนี้มันก็จะไล่ตามตะเข็บชายแดน
ซึ่งตรงนี้ท่าขี่ลงท่าขี้เหล็ก
ก็ถือเป็นตะเข็บชายแดนเหมือนกัน มันไล่ลงมาเรื่อยๆไงพี่หนุ่ม ใช่ น่ากลัว
เพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาระวังตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ถูกต้องนะคะอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ทางภาคใต้กันบ้างนะคะนครศรีธรรมราชบอกเลยว่าน้ำท่วมหนักมากทีเดียว
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าหลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เกิดน้ำท่วมไหลในหลายพื้นที่ค่ะของจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมสิบเอ็ดอำเภอร้อยสี่สิบหมู่บ้านนะแล้วน้ำแรงแล้วถนนเส้นหลักที่ลงใต้
คือน้ำท่วมแบบสูงมากเลยล่าสุดฝนก็ยังกระหน่ำตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตลอดทั้งคืนประกอบกับว่าน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช
ก็ไหลหลากเข้ามาท่วมอำเภอนี่ในอำเภอเมืองก็คือท่วมเลยนะในตัวเมืองเลยค่ะ
ถนนสายหลักอย่างที่บอกไปคือท่วมหมด เป็นบริเวณกว้างเลย
ทำให้ชาวบ้านหลายครัวเรือนต้องเร่งขนข้าวของขึ้นที่สูง
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิต่างก็มีการระดมกำลังเข้าช่วยเหลือ
อบพยพชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักนครศรีธรรมราชทุ่งสงศ์นะคะ
น้ำท่วมไหลแบบสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร
รถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถวิ่งผ่านสัญจรได้เลยด้วย
ขณะที่โรงเรียนทุกแห่งรวมไปถึงมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประกาศปิดเรียนสองวัน
เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษานะคะ
อย่างไรก็ตามน้ำป่าละลอกใหม่ก็ไหลลงสู่หมู่บ้านคิรีวงศ์
ความแรงของน้ำนั้นส่งผลกระทบให้สะพานแขวน

ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็จุดเช็คอินของบ้านคีรีวงขาดเลยค่ะ
ขาดลงเลยเพราะว่าน้ำมีความแรงมาก
แล้วก็มากกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยนะคะสำหรับรอบนี้
ในตัวเมืองนครก็มีน้ำท่วมตามชุมชนต่าง
ถนนพัฒนาการคูขวางซึ่งเป็นถนนสายหลัก
น้ำท่วมสูงเป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตร
พื้นที่รอบนอกหลายจุดตอนนี้ไม่สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้
ทางด้านเจ้าหน้าที่กรมชลประธานและเทศบาล
ก็มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ
ตามลำตามคลองต่างรอบเมือง
เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วยิ่งขึ้น

นี่น้องคนนี้ส่งเข้ามานะเรื่องของโควิด

ในเลขห้าเนี่ยมีน้ำตาอยู่ด้วยนะ

น้ำท่วมก็ต้องแบบหยุดการสัญจรนิดหน่อย

แต่ว่าพื้นที่อื่นในการเดินทางเข้าไปตามตัวเมือง
ตามแบบอำเภอต่างบางทีช่วงนี้ก็ขาดกันแบบเดินทางไม่ได้อีก

ไม่ต้องกูต้องระวังเพิ่มแล้วเหรอ

เผื่อผู้ชายเป็นแบบพี่หนุ่มตอนเด็ก
ไม่มีใครเป็นพี่หรอกไม่ต้องห่วง

สาวโวยวายกินบุฟเฟ่โดนปรับก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยไหม
อร่อยอยากกินมากเลยวันนี้

เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งเชียงรายที่อยู่เชียงรายเนี่ยบอกว่า
คนฝั่งนู้นเขาอยากจะข้ามมารักษาที่บ้านเรา

แต่จริงแล้วคือคือถ้าเป็นคนไทยด้วยกัน

ถ้าเข้ามาแล้วก็คือต้องมากักตัวหรือว่ารักษาตัวเลย

เขาก็มีหน่วยที่รักษาแต่แค่เขาก็จะมีแบบ

เขาบอกว่าชายแดนทางกัมพูชาเองก็น่ากลัวพอกัน

พอได้แล้วไปชอบคนอื่นนู่น

เหล่านักร้องที่วันนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตนะฮะ
ก็ต้องกักตัวนะฮะ
เหล่านักร้องกักตัวสิบสี่วันหลังจากขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย
คอนเสิร์ตนั้นปรากฏว่ามีคนติดโควิดด้วย

เข้าร่วมงานคอนเสิร์ตที่จังหวัดเชียงราย

เพราะเหตุนี้นะฮะจะทำให้เหล่านักร้องหลายคนเนี่ยที่ทราบข่าวเนี่ย

แล้วก็ตอนนี้ศิลปินหลายคนควรจะ
ยกเลิกการแสดง
แล้วก็มีน้องอิ๊งน้องอิ๊งวรินทร

น้องอิ๊งเนี่ยคนนั้นคือไฟล์ทวันนั้น

แล้วในไฟล์ทมีคนติดโควิดด้วย

อืมต้องกักตัวนะวันนี้นะฮะ

สาวกินบุฟเฟ่เจอล้วงหม้อ

ผมวักถูกแล้วนะ ล้วงหม้อ ล้วงหม้อ

ล้วงล้วงหม้อนี่ไปเอาหมู

นะฮะคือกลายเป็นเรื่องดราม่าเลยในโลกออนไลน์นะครับ
หลังจากมีสมาชิกเฟซบุ๊คท่านหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์รูปภาพอาหารเหลืออยู่ในหม้อ
พร้อมกับระบุว่าไปกินบุฟเฟ่ร้านหนึ่งในขอนแก่นอยู่แถวกังสดาน
กินเสร็จพนักงานเนี่ย ชั่งเศษอาหารในหม้อ
แล้วคิดเงินเพิ่มขีดละหนึ่งร้อยบาทบอกงงมากแม่
เศษผักต้มกับเศษหมูก็ยังตักขึ้นมาแล้วไปชั่ง
ใครกินไปต้องระวังหน่อยนะอาจจะเป็นนโยบายหากำไรเพิ่ม
เนี่ยนะฮะร้านชาบูที่ขอนแก่นบุฟเฟ่ที่ขอนแก่นนะฮะ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความ
เห็นจำนวนมากนะครับโดยส่วนใหญ่มองว่าร้านค้าไม่น่าจะทำแบบนี้เลย
ล่าสุดทางร้านเองก็ได้เข้ามาชี้แจงในโพสต์ต้นทางบอกว่า
พนักงานเนี่ยได้ตรวจสอบอาหารทุกโต๊ะโดยน้ำหนักของหมู
พนักงานชั่งแต่เนื้อหมูซึ่งคิดว่าน่าจะ ติดวากาเมะมาหนึ่งชิ้น

มันเป็นเหมือนเหมือนไอ้ อ๋อสาหร่ายวากาเมะอ๋อหนึ่งชิ้น
ชั่งได้ประมาณสักห้าสิบกรัมพนักงานจึงได้ขอคิดเงินค่าอาหารไปสี่สิบบาท
น้ำหนักหมูที่ถูกชั่งยังไม่ได้รวมเนื้อหมูที่เหลืออยู่ในจานนะ
เขาบอกอย่างนี้หรือว่าอยู่ในถ้วยไข่ของลูกค้า
ซึ่งทางร้านขอเพียงทานอาหารให้หมดและต้องทำตามกฎที่วางเอาไว้

แต่บางทีเขาอาจจะไม่เคี่ยวไม่เคี่ยวขนาดที่ต้องไปเอา
แบบคว้างคว้านในหม้อขึ้นมาอะไรอย่างนี้
แต่ก็จะมีลูกค้าบางคนที่ก็หัวหมอบางทีกินไม่หมดก็อาจจะใส่ไปในหม้อกับน้ำไง
มันก็มีทั้งสองกรณีอันนี้เข้าใจได้
แต่บางทีบางทีมันนิดหน่อยอันนี้มันก็อาจจะอรุมอร่วยกันหน่อยเนาะ

มันก็เป็นกฎบางร้านเขาซีเรียสใช่

ในกองทิชชู่กับสมมุติ กระดองปูกระดองกุ้งอะไรต่างก็

แม่ตกลงไม่ได้เล่าผีหรือว่าจะพญานาค
ไม่ต้องให้จะเล่าผีแบบว่าไหนเธอลองเล่าให้ฉันฟัง

ไม่เป็นไรก็คือเรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดไหนนะ

ชื่อเขาบอกว่านุ่มเนี่ยขี่รถไปหาญาติกลางดึกเว้ย
ปรากฏว่าออนเดอร์เวย์ก็เจอพระสงฆ์ยืนอยู่ริมถนน

ริมรถอะปรากฏว่าเขาก็หวังดีเว้ย

จริงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้มันชื่อแฟน
แฟนเนี่ยสิบเก้าปีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป

แล้วก็ปรากฏว่าไปเห็นพระรูปหนึ่งเนี่ยแก่แล้ว
ตรงนั้นเมื่อก่อนเป็นสาราเก่าตอนนี้เขาลื้อสาราทิ้งไปแล้ว
พระรูปนี้ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าคือแฟนเนี่ยมันก็หวังดีอะ
ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดตรงหน้าพระแล้วก็บอกว่า
หลวงพ่อ เออ เนี่ยจะไปไหนหลวงพ่อบอกเดี๋ยวจะไปหาญาติ แฟนก็บอกอะงั้นขึ้นมาเดี๋ยวผมไปส่งให้ จะไป ไหนอืม
ดึกแล้วนะก็ขึ้นรถมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็คุยมาตลอดทาง
หลวงพ่อก็มีการตอบโต้กันมาเนี่ยนู่นนี่นั่นขี่ไปเรื่อย
สักพักพอเข้าไปในที่เปลี่ยวปรากฏรถมันก็เบา

หายไปแล้วก็เอ๊ะหลวงพ่อตกรถตอนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขารู้สึกว่าถ้าพระที่จะตกรถเนี่ยรถก็ต้องเสียหลักเหมือนกัน

ก็เลยตกใจกลับไปบ้านเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ญาติฟัง
ญาติก็บอกเลยบอกว่ามึงโดนแล้ว
คือพระที่มึงเห็นเนี่ยคนอื่นก็เห็นเยอะแล้วท่านมรณภาพเนี่ย
ไปสิบปีแล้ว เกิดเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่วัดดาวนิมิตร นะเขาแล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหม สิบกว่าปีแล้ว เนี่ยแหละ
แล้วพระองค์นี้ก็จะออกมาส่วนใหญ่จะออกมาวันพระ
เขาก็พูดอย่างนี้เลยว่าอาสากู้ภัยที่เขาคุ้นเคยกับพระรูปดังกล่าวเนี่ย
เขาบอกว่าเขาคุ้นเคยกับพระองค์นี้ตั้งแต่เด็กนะกัญชัย
เขาเล่าว่าหลวงตาเนี่ยชื่อหลวงตาเสรีหลวงตาเสรีเนี่ยไม่ชอบยุ่งกับใคร
แล้วก็จริงแล้วท่านเป็นพระที่หวงของเป็นคนที่หวงของ
เรียกได้ว่าใครจะเข้าไปใกล้กุฏิของท่านเนี่ยไม่ได้เลยจะโดนดุโดนไล่ออกมาทุกครั้ง
ใครมารื้อก็เรียกว่ามารื้อกุฏิหรืออะไรก็จะมีอันเป็นไปแบบว่าไม่สบายอะ
เจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็มักปรากฏตัวปรากฏแบบว่าร่าง
ให้คนเห็นเนี่ยทุกคืนวันพระ
คือตรงที่ปรากฏเนี่ยก็คือตรงนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจะเป็นสาราเก่า
แต่ว่าเขาลื้อไปแล้วเป็นกุฏิของท่านเก่าไม่ไม่กุฏิยังลื้อไม่ได้
กุฏิยังรื้อ ไม่ได้ กุฏิก็ยังอยู่ในวัดรื้อไม่ได้เพราะใครจะไปรื้อก็มีอันเป็นไป
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวตาย จริงเขาบอกว่าทุกวันนี้กุฏิจะลื้อแต่ยังลื้อไม่เสร็จ ลื้อไม่ ลื้อไม่ได้
แต่ว่าตรงที่พระไปยืนอยู่แล้วเขาไปเจอเนี่ยคือตรงนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสาราเก่า
แล้วก็สากาเก่าเราลื้อไปแล้วถามว่าทำไมถึงมายืนตรงนั้น
เขาบอกว่าตอนที่เวลาท่านป่วยท่านอาภาษณ์เนี่ยท่านจะไปยืนรอรถรถแบบรถพยาบาล
หรือว่ารอเรียกรถอยู่ตรงนั้นเพื่อจะเอาตัวเองไปหาหมอ
ก็เลยไปยืนรอตรงนั้นแล้วที่สำคัญหลวงตารูปนี้เนี่ย
พอแฟนคนนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังลักษณะเป็นยังไง
สิ่งที่ตรงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือพระรูปนี้เวลายืนคอจะเอียงอย่างนี้

ก็คือท่านอาจจะแบบอาภาษณ์หรืออะไรก็สักอย่างหนึ่งคือลักษณะของท่านเป็นแบบนั้น
ก็เขาเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเขาบอกว่าหรือเปล่าช่วงที่ตนเข้ามาจำพรรษาเนี่ย
พระเสรีก็ได้มรณภาพไปนานแล้วนะเจ้าอาวาสองค์ใหม่เนี่ย ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เป็นพระเนี่ยแล้วห้ามอวดอุตลิ
ถามว่าพระทุกรูปเจอไหมก็เจอ
พระที่วัดก็เจอนะฮะซึ่งในจริงจริงแล้วเนี่ย
ก็ถึงขนาดต้องย้ายพระไปจำพรรษาในกุฏิที่สร้างใหม่อยู่เนินเขา
ซึ่งตั้งแต่อยู่มาก็ปกติดีแต่ยอมรับว่าเคยเจอเรื่องแปลกบ้าง
แต่พูดไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของกายละเอียด นั่นไงเห็น
แถมแม่พระบอกอะไรวะวันดีคืนดีฝันเห็นตัวเลขก็มีเธอ
นี่เห็นไหมล่ะ ไม่เอาคุณไม่ถามจริงนะสมมุติพระเป็นผีเนี่ยแล้วเขาจะกลัวพระไหม

ผมเคยดูเรื่องนั้นไงพี่นาค

กลัวพระคือชินชินชินวุฒิเล่นเป็นผีอะ

พระที่เป็นผีเนี่ยจะกลัวพระไหมคะ?

เทปเดิมสิสิบคนอะเขาพูดแค่คำเดียวว่าไงรู้ป่ะ
ผีสวดมนต์เก่งกว่าคนอีก
เราตื่นเต้นหรือเปล่าตอนนั้นน่ะพูดไม่ถูกแล้ว

ไม่เอาตุ๊กตาผีนะเธอ อุ้ย ไม่เอา

นี่ช่วงหน้าเรามีอักษรย่อมาให้คุณผู้ชมได้ทายกันอีกแล้ว

ใครคือนักร้องนำอักษรย่อนอหนูซ้อมแฟนตีหมาด้วย
ใครว่าซ้อมแฟนตีหมา อักษรย่อ
อ๋อวันนี้เขาออกมาพูด
กลายเป็นประเด็นฮะร้อนแรงในโลกออนไลน์หนุ่มดูอะไรอะ

แล้วก็ข้อความเล่าเรื่องราวที่ถูกนายนอหนู
นักร้องนำของวงดนตรีวงหนึ่ง
อักษรย่อ ซอโซ่ต่อเต่า
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายน้องหมาด้วยเธอ

คนเนี่ยจับตาแล้วก็สงสัยว่านักร้องนำคือใครกันแน่
ต่อมาก็ได้ไปเปิดวาร์ปฮะไปยังเอ็มวีของวงตีวงหนึ่ง
อักษรย่อซอโซ่ต่อเต่านี่แหละ
ที่มีนักร้องหนุ่มเนี่ยอักษรย่อนอหนู

นะเลยมีการโยงว่าเฮ้ยน่าจะเป็นคนคนนี้แหละ

ทำให้มีคนเข้าไปคอมเมนต์โจมตีเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดนัทฮะนักร้องนำวงโซติส

นักร้องนำวงโซติสเนี่ยได้ทวิตข้อความชี้แจงอย่างนี้
สาเหตุที่ทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องที่แฟนสาวจะไปเที่ยวทะเล
และไม่ใช่เรื่องที่ห้ามฝ่ายหญิงไปหาแม่

นะฮะแต่ประเด็นหลักหลักที่มีปัญหาการเกิด

ที่ผ่านมาเนื่องจากจับได้เรื่องผู้ชาย

ที่เคยเลี้ยงดูแฟนก่อนที่จะมาคบกับตน

แต่เกิดการแย่งโทรศัพท์กัน
ทำให้ผู้หญิงเนี่ยวิ่งไปที่ห้องรูเมด
โควิด

เลยพยายามให้ผู้หญิงเนี่ยออกมาเพราะเกรงใจเขา
จึงมีการยื้อดึงกระชากกันเกิดขึ้น

แล้วก็หัวเข่าเนี่ยไปกระแทกนะครับ
เรื่องนี้น้องที่อยู่ด้วยกันก็เป็นพยานได้

มีหลักฐานการซื้อหมาอย่างถูกต้อง

จะยอมออกจากคอนโดมาอยู่บ้านเพื่ออะไรเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ได้รวบรวมหลักฐานจากผู้ที่ยัดเยียดข้อกล่าวหานะครับ

แล้วก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย

แล้วก็ข้อหาแจ้งความเท็จอย่างไรก็ตาม
ตนขอโทษในส่วนที่ผิดนะฮะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความไม่เข้าใจผิดครั้งนี้ด้วยกัน

ก็เขาบอกให้เบรกก่อนเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเบรกสุดท้าย
ไม่วายบอกค่ะ

อยากให้เธอลองใช้เซวานะมันจะดีมากเลยรู้ไหม

แต่เซวาฉันซื้อไงเธอเธอก็ต้องให้ฉัน
นิดนึง นึกออกไหม ฉัน ซื้อเสียเงินนะ อืม นี่แต่มาเรื่องของการดื่มกันหน่อยดีกว่า ดื่มยังไงให้ดีกับตัวเอง นะก็ต้องเลือกเครื่องดื่มที่ ไม่เป็นไรหรอกเออก็ดี เซวาคุณ ซื้อแล้วเซวาดีแล้ว เออ ทำไมฮะ เออ
เราเบื่อน้ำเปล่าเราต้องยอมรับเรา
นี่นะครับใครที่เบื่อนะฮะที่จะต้องมาดื่มน้ำให้เพียงพอทุกวัน
นี่ครับบอกเลยว่าต้องลองนะฮะดื่มขวดนี้ได้ประโยชน์จริงๆนะครับ

วิตามินซีเนี่ยนะฮะถือว่าเยอะมากจริงนะฮะ
มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
ช่วงนี้นะฮะการมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสำคัญมากจริงๆนะครับ
ที่สำคัญอยากให้ลองเพราะอะไรรู้ไหม
มันสดชื่นด้วยกลิ่นมะนาวคุณแล้วที่สำคัญเนี่ยอุ้ยมันหอมมาก
มันดื่มแก้กระหายมันได้ประโยชน์ไม่จำเจดื่มได้ทุกวันทุกเวลา
ดีงามมากต้องมีอีกรสชาติหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
อร่อยไม่แพ้กันค่ะอันนี้ก็มีประโยชน์ด้วยอันนี้ก็มีประโยชน์ไม่แพ้กัน
แล้วก็ราคานี่ต้องบอกเลยว่าดีแล้วก็คุ้มมากค่ะ
ประโยชน์เต็มขวดแบบนี้เนี่ยนะคะดื่มเถอะคุณผู้ชมค่ะหาซื้อก็ง่าย
ที่สำคัญเนี่ยโอ้ราคาขวดละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ฮะอัดวิตามินซีเข้าไปสิบบาทเอาเถอะเนาะ ใช่ สิบบาท ก็ไม่รู้เราก็ป้องกันไว้ก่อน แข็งแรงไว้ก่อนอะ แข็งแรงไว้ก่อน แข็งแรงไว้ก่อนก็ดี
อะไรอะไรอยู่ดีก็ขายของตัวเองนี่รถเมย์ต้องขายของตัวเองด้วยไหมอย่างนี้
กระดาษทิชชู่เปียกฮูก้านะคะพรุ่งนี้วางจำหน่ายที่เซเว่นวันแรกนะคะ
คุณแม่เห็นไหมคุณแม่ต้องทำผลิตภัณฑ์แล้ว อ๋อจะไม่เอา
แป้งผัวหลงอะไรอย่างนี้ แป้งผัวรักผัวหลง
ตัวเองยังไม่มีผัวเลยยังเชื่ออยู่เลยใครจะมาซื้อตาม แป้งหัวรักหัวหลงแค่ทาเพียงครั้งก็งง
มาทั่วชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ ไปแล้วนะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ไปกันนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ